เอาล่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้
เรื่องของอาหารการกินแน่นอนมันมีการประชัน
เรื่องของเมนูเด็ดมากมายเลยทีเดียว
แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่าสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะสุดไปเลย
อยู่ที่จังหวัดบึงกาลเดี๋ยวจะพาไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
เริ่มต้นกันที่ไปดูนี่ก่อนพิธีเปิดกันอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาลคุณพิสุทธิ์นะครับ
บุษยพันธพงศ์มาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม
เมนูเด็ดเมนูดังสะอาดปลอดภัย
ก็นำเอาผู้ประกอบการร้านค้าอาหารที่ขึ้นชื่อ
ในแต่ละอำเภอของจังหวัดบึงการทั้งแปดอำเภอเลยนะ
มาร่วมกันประกอบอาหารเมนูเด็ดของร้านตัวเอง

แล้วก็เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ
เมนูเขามีอะไรกันบ้างก็มีทั้งตำทะเลยำทะเลต้มยำทะเลก็มี

โอ้โหแต่ละเมนูนี่สุดยอดแต่เค้าบอกว่าเด็ดสุดต้องมี
ส้มตำ ภาษาอีสานต้องอะไร ว้าว

แม่นบอก
มันก็เรียกได้หลายอย่างตำบักหุงนี่คือตำมะละกอ ตำสม

แล้วเห็นไหมแต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคุณ

เมื่อตัวแทนทั้งแปดอำเภอมาเจอกัน

ควงสากหมุนติวติวติว
แต่ละคนลีลานี่สุดยอดเลยนะครับ

ทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาเต้นด้วย
ไปลองดูลีลาลีลาน่ารัก
ของท่านผู้ว่ากันหน่อยครับ

ตำเสร็จ ชิมปุ๊บ อร่อย

แต่สุดท้ายก็ อร่อย เอาล่ะ

มาให้ดูกันแล้วก็ที่สำคัญ

ก็บอกเลยว่าได้รับการการันตีว่า
อร่อยแล้วก็ที่สำคัญสะอาด
ถูกต้องตามหลักอนามัยนะครับ
และที่สำคัญโอ้โหเขาบอกว่าผู้ที่มาร่วม งานนะครับ ค่ะ
อิ่มท้องแล้วก็อิ่มลีลาของแต่ละร้านแต่ละท่านและที่สำคัญอุ้ย
ลีลาของท่านผู้ว่านี่สุดยอดจริง